ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มไมโล
กลับมาลุ้นคุณแพทย์คุณนับกันต่อ
ว่าจะสามารถผ่านคำถามข้อ ที่สองไป ได้หรือ ไม่ ชนิดไหนราคาถูก ที่สุด

ข้อหนึ่งไม้กวาดทางมะพร้าวถูกสุด ค่ะ

ไม้กวาดพร้อมที่ตักผงค่ะ

เก้า และอันที่สาม

ราคาอยู่ที่
ราคาอยู่ที่ เก้าเก้า

ไม้กวาดทางมะพร้าวเป็นราคาที่ถูกที่สุด

บาท โอ้เก่งจังเลย ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ข้อต่อไปค่ะมีมูลค่า แปดพัน บาทค่ะ

ของผมนะฮะบอกเลยว่านี่คือครับ
วุ้นเส้นครับวุ้นเส้นกึ่งสำเร็จรูป

เทใส่ถ้วยครับผมเทน้ำร้อนตามจากนั้นปิดฝาแล้วก็รอ
แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับผมขนาด สี่สิบสอง กรัมครับ นี่ครับผม แพ็คสี่ครับค่ะ

วุ้นเส้นสำเร็จรูป นี่เหมาะสำหรับการประกอบอาหารได้หลากหลาย ค่ะ

ปลาดุกก็ได้บ้าเหรอ เฮ้ย ปลาช่อนปลาดุกนะฮะ
ใช้ประกอบอาหารได้หลากหลาย
และก็เส้นเหนียวนุ่ม ไม่อืด ขนาด ห้าร้อย กรัม ค่ะ ค่ะ

วุ้นเส้นสำเร็จรูป สำเร็จรูปรสยำวุ้นเส้นทะเล สำเร็จ ค่ะ

พอแล้วค่ะใจเย็นๆค่ะอย่าเพิ่งตีกันค่ะ
งั้นเป๊กถามเลยค่ะว่าของสามชิ้นนี้ค่ะ
ชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
ขอบคุณเจ้าที่ทั้งสามคนด้วยค่ะ เจ้าหน้าที่นะ คะ ค่ะเชิญข้างในค่ะ อ่า ครับผม เจ้า หน้าที่ครับผม ขอบคุณพี่เป๊กครับ
คุณแพททั้งสามแบบนะคะเป็นยี่ห้อตากระเสร็จ แต่ว่าแตกต่างกัน ตากระเสร็จหมดเลย
แตกต่างกันอันนี้สี่ซองอันนั้นสามครับ
และอันนี้เป็นวุ้นเส้น เฉย อันนี้เป็น วุ้นเส้นเฉย
เวลาไปทำแกงจืดทำอะไรอย่างนี้ไปทำยำวุ้นเส้น
ค่ะ อันนี้ ห้าร้อย กรัม
ก็ถือว่าเยอะนะห้าร้อย กรัม แต่อันนี้น่าจะตัดทิ้งเพราะว่ามันเป็นแบบถ้วย
เป็นครับ แต่บอกคุณนิดนึงนะคะเกมเรามีแค่แปดข้อเท่านั้น
นี่ก็เดินทางมาถึงข้อที่สามแล้ว ถ้าคุณไม่มั่นใจคุณสามารถใช้ตัวช่วยได้ตลอดเวลา เอาสาม
งั้นขอใช้ตัวช่วยดีกว่า เพราะว่าไม่มั่นใจ อันเนี้ยแพทคิดว่า ห้าร้อย กรัมเนี่ยเยอะ แล้วก็น่าจะตัดทิ้ง ค่ะ ค่ะ

ขอใช้ตัวช่วยนะคะ ตอบสองครั้ง ตอบสองอย่าง

คุณจะตอบอันไหนบ้าง
ตอบของแพทยังยึดอันนี้เพราะแพทเข้าใจว่าแบบซองยังไงก็ต้องราคาต่ำกว่า อันนี้

นับเอาอันนี้เพราะว่ามันมีแค่สาม สามอัน
งั้นตัดวุ้นเส้น ตากระเศษห้าร้อยกรัมออก ห้าร้อยกรัมค่ะ

งั้นเป๊กขอเฉลยวุ้นเส้นตราเกษตร ที่คุณตัดทิ้ง อยู่ที่ราคา แปดสิบห้าบาท แปดสิบห้าบาท
ทีนี้ระหว่างของคุณนาฟกับคุณแพท เป๊กจะขอเปิดของคุณแพทก่อน

ถูก ห้าสิบ

ก็ถือว่าถูกกว่าอันนี้ ใช่ ใช่

สอง

ผ่านข้อสามมาแล้วค่ะมูลค่า แปดพัน บาท
ข้อต่อไปมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านนู้นค่ะ
โอ้กระดาษเปียกพี่แพทชำนาญอะ
ที่หนึ่งค่ะชุดสายฉีดชำระสีขาวทนแรงดัน
ส่วนอันที่สองค่ะขันน้ำค่ะสิบแปดเซนติเมตรคละสีราคาต่อโหลนะคะ
มาถึงอันสุดท้ายค่ะ คลีเน็กซ์ผ้าเช็ดทำความสะอาดแบบเปียก สูตรแอนตี้แบคทีเรีย ห้าสิบ แผ่น
นี่คือคำถามข้อที่สี่มูลค่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ของทั้งสามแบบนี้คุณแพทย์กับคุณนับคะ
ของแบบไหนราคาถูกที่สุด
อันนี้ ตัด ทิ้งเลยอันนี้แพง สุดน่าจะอยู่ประมาณร้อยกว่าบาทหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทประมาณ นี้ อันนี้น่าจะแพง อือฮึ
อันนี้เนี่ยด้วยความที่มาเป็นโหล เลย เลยไม่แน่ใจ ค่ะ
แต่ของ Kleenex เนี่ยด้วยความที่มันแค่ ห้าสิบ แผ่น
เพราะปกติเนี่ยเวลาแพทซื้อให้ลูกจะซื้อแบบแปดสิบแผ่น
แต่บอกเลยกระดาษเปียกไม่ถูกนะคะ
คุณต้องตอบแล้วค่ะว่าของสามชิ้นนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ต้องเฉลยแล้วค่ะ คุณแพทเธอเลือกขันค่ะ ค่ะแพท ค่ะ
งั้นเป๊กขอเฉลยอันที่หนึ่งนะคะสายชำระค่ะราคา

ฉันฉลาดแค่ไหนตบมือให้ฉันหน่อย

เอาล่ะแล้วมาถึงอันนี้ค่ะ กระดาษเปียก ค่ะ

เท่าไหร่ เก้าสิบเก้ามั้ย เก้า เก้าสิบเก้า

และขัน เราหวังว่าจะถูกกว่า

ศูนย์ หกสิบเหรอ ศูนย์ ศูนย์
และคันน้ำที่คุณแพทย์คุณนาบเลือกจะถูกที่สุดหรือไม่
อดใจรอช่วงหน้าครับ

อยากข้ามมาพระรามสาม อย่าไปท้าทายสิ